โดยเฉพาะที่จังหวัดอ่างทองก็พบว่า
แม่ชีภายในวัดต้นสนก็เดินตามล่าหาโปเกมอน
ท่ามกลางกลุ่มวัยรุ่นที่เล่นเกมดังกล่าวด้วยนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่สถานที่ทุกแห่งจะยินดีให้คนเข้าไปจับโปเกมอนนะครับ
อย่างที่จังหวัดสุพรรณบุรีภายในวัดเถนพราย
มีการขึ้นป้ายขนาดใหญ่สูงเท่าตึกสองชั้น
มีข้อความนะครับว่าเขตปลอดโปเกมอน
เพื่อเตือนสติญาติโยมที่เข้าไปจับโปเกมอนภายในวัด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สูงเท่าตึกสองชั้นพร้อมข้อความระบุว่า
เขตปลอดโปเกมอนถูกนำไปติดไว้หน้าเมนวัดเถนพราย
หรือวัดหลวงพ่อสีชมพูตำบลวังน้ำทรัพย์
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
โดยพระครูวิสุทธิรัตนาพรพระอาจารย์สันทัศน์เจ้าอาวาส
พร้อมด้วยกรรมการวัดช่วยกันขึ้นติดป้ายดังกล่าว
นอกจากนี้ยังนำไปติดบริเวณหน้าสาราทรงไทย
ที่ประดิษฐานหลวงพ่อสีชมพู
แต่เป็นป้ายขนาดเล็กในข้อความเดียวกัน
เนื่องจากที่ผ่านมาสังเกตเห็นผู้คนที่ไปวัด
ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์และเดินไปทั่วบริเวณ
แม้แต่ขณะไหว้พระบางช่วงก็ยังละจากการไหว้

ทางวัดจึงอยากเตือนให้พุทธศาสนิกชน

เพื่อกราบพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
ไม่ใช่พวงอยู่กับการเล่นเกม

เกมโปเกมอนได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
และได้แพร่ระบาดไปในวัดต้นสน
เพราะแม่ชีก็ใช้โทรศัพท์ไล่ล่าจับตัวการ์ตูนมอนสเตอร์

ที่ขี่จักรยานยนต์ไปไล่ล่าโปเกมอน

คักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ

ไล่ล่าตัวโปเกมอนในอุทยาน
นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ปกครอง
พาลูกหลานไปเล่นเกมสุดฮิตนี้ด้วย

ได้โพสต์ข้อความเตือนสาวกโปเกมอน

เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย
พร้อมมีการเผยแพร่ภาพคู่มือการจับ

พลตำรวจตรีสมชายเกาสำราน

ตรวจเยี่ยมโครงการห้องน้ำปลอดภัยเติมใจบริการ
ตำรวจทางหลวงทุ่งสง โดยเริ่มปฏิบัติการทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดภาคใต้ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชไปจนถึงนราธิวาส มุ่งเน้นให้บริการประชาชนที่สัญจรไปมา
ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัย
โครงการรณรงค์ไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่

ที่กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้
สุดท้ายไปกันที่จังหวัดอุดรธานี
หลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นวัยเรียน
ออกไปไล่ล่าโปเกมอนในยามค่ำคืน

ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกภูมิวิทย์เวชกามา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี

ออกตรวจตราบริเวณสวนสาธารณะ
พร้อมบังคับใช้กฎหมายพรบคุ้มครองเด็ก
ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีออกนอกบ้านหลังเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
หากยังไม่เชื่อฟังจะนำตัวไปโรงพัก
และติดต่อให้ผู้ปกครองไปรับกลับ
เพื่อความปลอดภัยของเด็กเอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน